ผมสงวนพงมณีเพื่อไทย จังหวัดลำพูนในฐานะสมาชิก
รัฐสภา ผมจะพยายามพูดในประเด็นที่ ยังไม่มีใครพูด
ถึง ผมจะมองในมิติ การแก้ปัญหาความขัดแย้งว่าผม
มองอย่างไรแล้วก็รัฐควรจะทำอะไร ท่านประธานครับ ผมดี
ใจที่ว่า รัฐบาลเนี่ยได้นำเรื่องนี้เข้ามาสอบถามความ
เห็นจากพวกเรา ท่านอ้างถึงว่าเรื่องโควิดเนี่ย ถามเรื่องโควิดถาม
เรื่องการเมือง ผมเป็นนักการเมืองก็จะพูดเฉพาะเรื่อง
การเมืองเท่านั้นท่านประธานครับ ความขัดแย้งเนี่ย
ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่มองเห็นเราก็มีนะที่มองไม่
เห็นก็มี แล้วอย่างหนึ่งที่มันสร้างขึ้นมาเหมือนปีหนึ่ง
เก้าท่านครับที่ผมกลัวมากนะ คือกระบวนการของอำนาจ
รัฐปัจจุบันเนี่ยฮะมันเป็นเบ้าหลอม ทำให้คนสองกลุ่มที่
มีความเห็นต่างกัน สร้างความเกลียดชังที่สุจริต
ผมทำไมพูดประเด็นนี้ใครไม่เจอแบบผมไม่รู้ฮะ ในปี
หนึ่งเก้าผมถูกจับวันที่สิบเจ็ด อะไรคือความเกลียดสัง
เขาเชื่อว่าผมเป็นคนเลวท่านไหมฮะ ผมถูก
จับใส่กุญแจมือขึ้นโรงพักเนี่ย มีคนลุมถมน้ำลาย
ใส่ผมเนี่ยหลายคนมากเลยเพราะเขาเข้าใจว่าผมเชื่อ
เขาคิดว่าฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปผมเลยกลายเป็นไม่ใช่
มนุษย์ วันนี้สังคมเราเจอเรื่องนี้เหมือนกันท่านครับ ยิ่งผมได้ยินในสภานี้ถามถึงท่อน้ำเลี้ยง
ถามถึงอะไรต่างเนี่ยผมยิ่งตกใจท่านประธานครับ
เพราะอะไรครับแสดงว่า คนในสภาแห่งนี้
กับระบบราชการเนี่ยถอยห่างจากการเคลื่อนไหวมวลชนข้างนอก
คนละทิศคนละทางเลย ข้างนอกเนี่ย
ใครไม่กลัวสุดสุด พูดอย่างเป็นเหตุเป็นผล
ก็ได้รับการยอมรับได้สถานะทางสังคม ข้างในระบบ
ใครกลัวสุดๆขึ้นต่อและปฏิบัติตามผู้บังคับบัญชาสุด
คนนั้นก็จะได้ยศได้ตำแหน่ง กระบวนการเข้าสู่ตำแหน่งมันเปลี่ยนไป
ท่านประธานครับ ที่ผมพูดถึงเรื่องเหล่านี้เนี่ย
ผมเพียงแต่จัวหน้าว่าจะพูดเรื่องอะไรบ้าง ท่านประธานครับ
สิ่งที่ผมบอกว่าความขัดแย้งมีทุกจุดเนี่ย มีทั้ง ความขัดแย้งระหว่าง
ผู้ที่กำลังเดินขบวนต่อ ผู้ที่เป็นรัฐบาล อันนี้เรามองเห็น
ปรากฏการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นเรามองเห็น
อะไรไปเพิ่มน้ำหนักให้กับการขัดแย้งข้างนอกเนี่ย
เพราะอะไรครับโควิด เปลี่ยนพฤติกรรมของคน
อยู่กับอะไรครับอยู่กับโทรศัพท์
แล้วในที่สุด การพัฒนาพลังการผลิตของดิจิทัลเนี่ย
มันทำให้คนติดต่อกันมีสังคมใหม่
ผมฟังท่านพูดผมว่าท่านไม่เข้าใจ ข้างนอก
ท่านครับวันนี้มันเกิดการนำรวมหมู่
ที่ทุกคนรับผิดชอบตัวเองผมเพิ่งมาเห็นตอนนี้แหละ
เป็นพลังที่น่ากลัวท่านครับ
ผมอยากฝากท่านประธานไปยังท่านนายก
ช่วยดู หนังเรื่องหนึ่งท่านประธานครับสั้น
สั้นนะเรื่องมังกรสร้างชาติศาสตร์สุดท้ายอะ
ตอนที่เหมาจะตรงเขาจะยึดอำนาจได้แล้วเนี่ย
ทำไมเขาไม่เป็นประธานประเทศเสียเอง
หลังจากเขาเป็นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดกระบวนการเยาวชนเล็ดกาด
วันก่อนของการชุมนุมที่ราชประสงค์
ผมเห็นภาพเด็กสองคนตัวเล็กอะครับ
ขาวเสื้อขาวกับเสื้อดำคงเป็นปฐมฮะ
ชูมืออย่างเงี้ย เดินไปผมขนลุกฮะ
นี่มันเป็นภาพเหมือนกับประวัติศาสตร์ประเทศเพื่อนบ้านเราเลย
ท่านครับจัวหัวเรื่องนี้แค่นี้ก่อน
แต่กลับมาดูว่าความขัดแย้งที่บอกว่ามีอยู่แต่มองไม่เห็น

อันหนึ่งจะเห็นเมื่อยุบสภา คือความขัดแย้งภายในทุกพักการเมือง
หลายพักจะต้องแยกตัวไปก่อตั้งพักใหม่
เพราะระบบรัฐราชการที่เข้มข้นเนี่ยมันทำให้ระบบในพรรคการเมืองก็เปลี่ยนแปลง
ทุกพักมีอะไรหลายอย่างที่ไม่อยากจะพูด
ผมยืนยันว่าจะมีพักใหม่เกิดขึ้น
ในการรวมตัวของนักการเมืองใหม่เกิดขึ้นแน่นอน
ท่านครับ ถ้ายึดอำนาจ
รัฐราชการจะได้เห็นว่า
ท่านจะเห็นความขัดแย้งอีกแบบหนึ่ง
ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้
รัฐราชการเนี่ยนะครับ เขามีหลักการอย่างนี้
ทั่วทั้งหมดของประชาชนเนี่ยนะโดยหลักประชาธิปไตย
ท่านก็บอกว่ามันเป็นรัฐประชาธิปไตยอย่างหนึ่งนะ
แต่อำนาจรัฐอยู่ส่วนกลางฮะ ประเทศบางประเทศเนี่ย
เขาเรียกระบบอย่างนี้ว่าประชาธิปไตยภายใต้การชี้นำที่รวมศูนย์
หมายความว่าไงครับท่านครับ เวลาเรายึดอำนาจเนี่ย
ไม่ใช่ยึดเพื่อต้องการให้ตัวคนของตัวเองเป็นผู้บริหารอย่างเดียวนะฮะ
เราแย่งกันใช้เงินหลวงซึ่งเป็นเงินของชาวบ้านเป็นเงินของประชาชนเนี่ย
มันมีกระบวนการเปลี่ยนแปลงการใช้เงินหลวง
เรายึดจากองค์พระมหากษัตริย์
ตอนนั้นมาเป็นคณะบุคคลมาบริหารเงินหลวง
จนกระทั่งมีการพัฒนาถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ก็มีการยึดอำนาจอีก
หลังจากนั้นกระบวนการใช้เงินหลวงเนี่ยเป็นการใช้จากส่วนกลาง

จึงได้เกิดการเปลี่ยนแปลงการใช้เงินหลวงขึ้น
ตอนนั้นท่านบวรศักดิ์ซึ่งเป็นเลขายกร่างบอกว่า
รัฐในขณะนี้ที่เกิดขึ้นจากรัฐมนุนปีสี่สิบเนี่ย
ต้องเรียกว่าเป็นรัฐของพลเมือง
เพราะเงินหลวงจะใช้ตามนโยบายของพักการเมือง
ใช้มาสิบปีฮะ ยึดอำนาจห้าศูนย์ยึดอำนาจ
เปลี่ยนไม่ใช่ผู้บริหารประเทศนะครับ

วิธีการอย่างเนี้ยประเทศเพื่อนบ้านที่ใหญ่ที่สุดของของภาคเราเนี่ยนะภูมิภาคเราเนี่ย

แย่งกันตรงนี้วันนี้จนกระทั่งตัวแทนประชาชนไม่มีสิทธิ์ ที่
จะไปแตะต้องงบประมาณเลยสองปีมาเนี้ย หลังจากปีหกสิบที่ว่าตัวแทนประชาชนที่อยู่ในสภาเนี่ย
สำนักงบประมาณไม่ได้เป็นเลขา

ท่านครับ กระบวนการเข้าสู่อำนาจ วันนี้นะฮะ

มันมีการประมูล มันมีการประเมิน

เอากำนันผู้ใหญ่บ้านกฎหมายปกครองท้องที่เนี่ย
ประเมินด้วยประชาชนมีการเลือกตั้งได้ผู้แทน
ได้เป็น ผู้ใหญ่บ้านแล้วเนี่ย
อีกห้าปีก็มาประเมินโดยรัฐอีก

ใช้ระบบประมูลใครให้อำนาจสูงสุด
คนนั้นได้ใครมีทรัพยากรสูงสุดคนนั้นได้เป็นฮะ
ส่วนราชการก็เกิดกระบวนการอย่างนี้
ที่ผมอธิบายหมายความว่ามันห่างจากกระบวนการประชาธิปไตย

และเสียงข้างมากต้องรับฟังความเห็นของเสียงข้างน้อยเนี่ย
หายไปจากระบบของรัฐราชการแล้ว
เราใช้อำนาจเป็นกฎหมายจนเคยชิน
ทำให้เกิดกระบวนการที่เรียกร้องข้างนอกเนี่ยนะ
แล้วเขาเสนอมาทั้งหมดเนี่ยเขาต้องการแก้อุปสรรค ว่า
ที่จะมาสกัดกั้นการพัฒนาประเทศไทย
โดยที่เขาบอกว่า
ให้ทุกคนมาอยู่ในภายใต้กฎหมายเดียวกัน
เหมือนหมวดหนึ่งของรัฐมนุนเขียนไงฮะ
เขาไม่ต้องการแก้ระบบการเมือง
แต่เขาต้องการที่จะปรับโครงสร้างอำนาจ
ให้มาใช้ในกฎหมายเดียวกันอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
วันนี้รัฐของเราใช้อำนาจเป็นกฎหมาย
ไม่ได้ใช้อำนาจตามสารบัญญัติของกฎหมาย

เราใช้การตีความของฝ่ายการเมือง

มันเป็นจัดการโดยไม่ต้องบริหาร
จัดการเป็นอำนาจพระเด็จการฮะ

เพราะคุณจัดการโดยไม่ถามใครเลยอะวันนี้

ที่ผมพูดเนี่ยปัญหาข้างนอกมันมากเหลือเกินท่านประธานครับ

คนแก้รัฐมนุนได้คือท่านประยุทธ์ท่านเดียวฮะ

ท่านต้องแก้รัฐมนุนตัวอุปสรรคนี้
จะแก้เป็นรายมาตราหรือจะอะไรเข้ามาสภา

อำนาจหลักอยู่ที่วุฒิสภา

แก้กันทั้งหมด วุฒิสภาไม่เอาด้วยก็แก้ไม่ได้
นี่คือหลักการที่เราทุกคนมาที่นี่
ไม่มีใครเข้ามาตรงนี้มีอำนาจต่างกัน
ผมมาจากสสเขตท่านมาจากการแต่งตั้ง
ท่านก็ถือว่ามาในรัฐมนุนเดียวกัน

ท่านแก้ปัญหาตรงนี้ออกแล้วค่อยลาออกครับ
ถ้าไม่ลาออกไปออกตอนนี้ก็คิดว่า

ยึดอำนาจก็ถูกจัดการทันทีแหละ